เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วสำหรับงานบุญภเวทที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ
เป็นบรรยากาศตอนเช้าขบวนแห่เขาต่างใช่ไหม
แต่ว่าบรรยากาศยามค่ำคืนเนี่ยจะเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนแสงสีเสียงอลังการยิ่งใหญ่จัดเต็มสุดๆเลยไปดูค่ะ
ไปกันนี่ค่ะที่นี่ที่เดิมเลยนะคะงานประเพณีบุญภเวศจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เขาจัดขึ้นที่บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินบึงพลานชัย
พิธีช่วงเช้าเนี่ยว่ายิ่งใหญ่อลังการแล้วนะเมื่อวันอาทิตย์เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปแล้วนะคะ
โอ้โหส่วนของพิธีค่ำคืนนี่คุณผู้ชมดู ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน
อย่างที่บอกไปว่าจัดเต็มแสงสีเสียงและสื่อผสมโอ้โหร้องรำทำเพลงกันไป
และครั้งนี้ค่ะเป็นการแสดงเรื่องราวตามตำนานเวชสันดรชาดกที่มีชื่อชุดการแสดงว่าแผ่นดินของเรานะคะ
ดูภาพซะก่อนนะคะนี่ค่ะแค่เปิดตัวอย่างนี่โอ้โหยิ่งใหญ่แล้วคุณดูข้างหลัง
แบบฉากของเขาตื่นตาตื่นใจมากเลยพอเริ่มการแสดงทุกคนต้องอึ้งตกตะลึงกันไปหมดเลย
มันมีความสมจริงเสมือนจริงทั้งฉากทั้งเครื่องแต่งกายของผู้แสดง
ละสายตาจากเวทีไม่ได้เลยจริงไปชมภาพชัดกันเลยค่ะ
สุดยอดค่ะนี่เป็นงานตอนกลางคืนนะคะ
สำหรับใครที่ไม่ได้มีโอกาสไปร่วมงานบุญภเวทในหลายจังหวัด
ก็ติดตามทางตลอดข่าวของเราแบบนี้
ก็จะมีภาพบรรยากาศสวยมาฝากคุณผู้ชม
เหมือนว่าเรามีส่วนร่วมได้ไปอยู่ในสถานที่อยู่
เหตุการณ์นั้นจริงเลยใช่ครบรถเลยนะคะ
ให้ดูเป็นบรรยากาศเอาไว้ใครพลาดไปไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอครั้งต่อไปเดี๋ยวเขาก็จัดกันอีกนะ
แล้วโหตื่นตาตื่นใจกันมากมายจริงงานนี้นะ